มีชาวบ้านที่ปฐุมธานีต้องมาแจ้งความนะครับ
หลังจากที่ไปซื้อลอตเตอรี่จากชายคนหนึ่งที่ขี่จักรยานเร่ขาย
ปรากฏว่าเป็นลอตเตอรี่ปลอมนะครับ
โดยเห็นว่าขายราคาใบละแปดสิบบาท
เป็นราคาที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ก็เลยกว้านซื้อกันไว้ยกแผง

สวนทองสิบตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวง

บันทึกภาพโจรในคราบพ่อค้าขายลอตเตอรี่

หลังจากเกิดเหตุนายสนทิชูบุญพร้อมด้วยชาวบ้านรวมสามคน
ได้เดินทางเข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.คลองหลวง
หลังถูกหลอกซื้อลอตเตอรี่ปลอมงวดที่หนึ่งกุมภาพันธ์
รวมทั้งสิ้น สามสิบสาม ใบ จากพ่อค้าลอตเตอรี่รายเดียวกัน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา มีพ่อค้าขายลอตเตอรี่ขี่รถจักรยานมาขายลอตเตอรี่ให้กับเขาและเพื่อนบ้านในหมู่บ้าน โดยในแผงมีลอตเตอรี่อยู่กว่า สามสิบ ใบ ตนเอง
และเพื่อนบ้านจึงช่วยกันเหมาจนหมดแผงเพราะเห็นว่าพ่อค้ารายนี้
ขายในราคาเพียง แปดสิบ บาทเท่านั้น
โดยเขาซื้อมาทั้งสิ้น ยี่สิบหก ใบ จ่ายเงินไปทั้งหมด สองพันแปดสิบ บาท
และแถมเงินให้กับพ่อค้ารายนี้อีก ยี่สิบ บาท
เนื่องจากเห็นว่าพ่อค้าขายราคาถูก
ดูเป็นคนที่ซื่อสัตว์สุจริตที่สมควรสนับสนุน

เราอยากจะช่วยเขาเห็นว่าเขาขายถูก
ปกติทั่วไปเราก็เจอร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งอยู่แล้ว
อันนี้เห็นขายถูกเลยเอาหมดเลย
เขาบอกว่าสองพันแปดสิบบาทผมให้ไปสองพันร้อยเลย
ให้ติ๊บไปอีกยี่สิบบาทนี่แหละไม่ต้องทอน

ได้ปุ๊บก็ใส่กระเป๋าไปทำงานเลย ครับ
เย็นกลับมาเขาบอกว่าลอตเตอรี่ปลอม
เราทำไงปลอมรู้ไงก็เลยเอามาตรวจดู
เอาลองไปจุ่มน้ำดูมันละลายถึงได้รู้ว่ามันปลอม
ขณะที่นางซ่อนกลิ่นไทยตรงผู้เสียหายอีกหนึ่งคนบอกว่า
ลักษณะของแผงลอตเตอรี่ของคนขายรายนี้
อยู่ในกล่องบรรจุที่แตกต่างไปจากแผงขายลอตเตอรี่ทั่วไป

นอกจากนี้ลอตเตอรี่ยังถูกจัดวางแยกเป็นชุดๆในซองพลาสติก
มีทั้งชุดละห้าใบและชุดละสองใบ

และยังถูกคลุมด้วยพลาสติกทับอีกหนึ่งชั้น
โดยหลังจากชาวบ้านทั้งสามคนรวมกันซื้อจนหมดแผง
เธอถามว่าขายหมดไม่เหลือแล้วใช่หรือไม่

แต่ไม่ขายแล้วจะเอาไปขายที่อื่นบ้าง
หลังจากนั้นก็ปั่นจักรยานออกจากหมู่บ้านไป
ซึ่งเธอเกรงว่าอาจจะไปหลอกเหยื่ออีกหลายคน กล่องเขาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกล่องไม้อะเป็น เป็นกล่องกระดาษ แล้วก็เอาผ้าไอ้กระดาษนั่นน่ะซีลไว้เขาบอกกันน้ำค้างอะไรเงี้ย อย่างนี้หวยถ้าไม่โกนโดนน้ำค้างเขาว่างั้น

เขาบอกห้าแปดสิบก็ได้บอกซื้อมาสองใบ
ซื้อมาแล้วมาวางไว้ตรงนี้ไม่ได้สนใจอะไร
พอพี่จันเขาก็ซื้อไปก่อนนะห้าใบชั้นสอง
เพราะพี่ยันคนนี้เขาเดินมาถึงปั๊บ
พอเขามาถึงเขาบอกว่าเท่าไหร่บอกแปดสิบบาท

เขาบอกว่าเขาซื้อมาจากปรายศนีย์ซื้อสามหมื่น

แล้วก็ถามบอกว่าทำไมขายเท่านั้นน่ะ
เขาบอกก็ได้กำไรห้าบาทแล้วใบนึง
รองผู้กำกับการสอบสวนสพคลองหลวงระบุว่า
ส่งตรวจที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
จะแยกให้กองพิสูจน์หลักฐานเพื่อตรวจหา ดี เอ็น เอ

วจจัดกำลังชุดสืบสวนลงพื้นที่ติดตาม

อยู่ระหว่างไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่

เข้าข่ายกระทำผิดในข้อหาปลอมแปลงเอกสารสิทธิ์
ใช้เอกสารสิทธิ์ปลอมและช่อกงทรัพย์
ลลิตบุญนิ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน